ย้อนกลับมาดูเกี่ยวกับดาราคนในวงการบันเทิง

รวบรวมให้คุณผู้ชมได้เห็นบางส่วนนะคะ

คุณใหม่เนี่ยถือว่าเป็นดาราที่มี follower ติดตามเนี่ยนะคะ
ล้านคนโพสต์ภาพเป็นชุดอัลบั้มเลย
แล้วที่เหลือเป็นภาพข่าวไทยรัฐดูสิคะ
แต่ประเด็นที่เมื่อวานนี้ดาราออกมาคอเอาท์กันเยอะที่สุด

ผู้ป่วยโควิดตายกลางถนน

กลายเป็น สามสี่ ศพที่ตายในคืนวันเดียวกัน
กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ดาราเขาบอกว่าโอ้โหทนไม่ไหว
เห็นภาพเหล่านี้แล้วมันหดหูใจ
ต้องออกมาเรียกร้องกับรัฐซะหน่อย

อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงพวกเราต้องสู้กันอีกต่อไปนานแค่ไหน
ประชาชนทุกคนควรจะได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพ

เพราะมันคือสิทธิ์ขั้นพื้นฐานโปรดจัดสรรอย่างทั่วถึง
คืออันนี้คุณหมายก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนด้วยนะคะ
แต่ว่าภาพก็คือเป็นภาพคนเสียชีวิตบนทางเท้า
ลุงตายกลางถนนรวมถึงภาพสลดหน้าห้างที่มีคนเสียชีวิต
โลตัสพระรามสี่ เนี่ยภาพเหล่านี้นะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยคนนะเข้าไปกดไลค์นะที่คุณใหม่โพสต์เนี่ย

ที่คนเข้าไปกดไลค์คนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ
มีคุณเต๋อฉันทวิทย์ก็ไปคอมเมนต์ด้วยอีโมติคอนรูปหัวใจ
แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงเยอะเลย
ซึ่งคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยเอาภาพทั้งหมดจากไทยรัฐเอามาโพสต์เนี่ยนะคะ
ทีนี้คนแรกให้คุณผู้ชมดูไปแล้ว
นอกจากนั้นค่ะยังมีอีกนะคุณซีศิวัฒน์
บอกว่าเดือดร้อนยังไงก็ทนมาตลอด
วันนี้ไม่ไหวแล้วกับภาพคนล้มตายข้างถนนเพราะว่าล้มป่วย
นอกจากคุณซีก็ยังมีหนุ่มแดนหนุ่มแดนวรเวทนะคะ
ก็โพสต์บอกว่าไม่อยากให้เกิดภาพแบบนี้อีก
อย่าให้ประเทศไทยต้องท่วมไปด้วยน้ำตาแห่งความทุกข์ทรมานของประชาชน
หนุ่มแดนนี้เอาภาพข่าวของไทยรัฐมาโพสต์ต่อนะ

เป็นภาพข่าวเหตุสลดใจนั่นแหละฮะ
แล้วก็เรียกร้องให้ได้ฉีดวัคซีนที่มีคุณภาพ
อีกคนนึงที่เดือดเหมือนกันนะคะ

คราวนี้คุณยุ้ยบอกว่าไม่อยากญาติเยอะแล้ว

เพราะว่าคุณยุ้ยเนี่ยโพสต์บอกว่าหดหู่สลดใจ
คนนอนตายกลางกรุงเทพไม่รู้กี่คนต่อกี่คน
แล้วคุณยุ้ยก็บอกว่าโอ้โหอยากจะพูดว่าบริหารได้

แต่ก็พูดไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าเราพูดหยาบ
ทีนี้หลังจากนั้นก็คุณยุ้ยก็โพสต์อีก
แล้วก็ยืนยันว่าจะอยู่ข้างคนจนจะอยู่ข้างประชาชน
เพราะว่าคนรวยไม่ได้ฟังเพลงของเธอ
เรียกร้องให้ฝ่ายบริหารที่แก้ไขปัญหาไม่ได้ให้ลาออกไป
คุณยุ้ยพูดก็คำตรงแรงพอสมควรนะนะครับ
แต่ทีนี้ครับที่เป็นประเด็นเพราะว่าอย่างที่เห็นดารา
โดยเฉพาะเอาภาพข่าวเกี่ยวกับการตายข้างถนนเนี่ย

ประเด็นนี้แหละฮะทำให้ชาวเน็ตหลายต่อหลายคน
ก็ขุดคำพูดของนายอนุทินชาญวิรากูล
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ที่เคยบอกไว้นะคือในวันนั้นจำได้เลย
วันที่มีการประชุมกันนะครับเจ็ดกรกฎาคม
มีการประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุข

โดยนายอนุทินพูดในที่ประชุม
บอกว่าไม่มีใครต้องเสียชีวิตที่บ้าน จากการรอเตียงอีกแล้ว นะฮะเจ็ดกรกฎาคมนายอนุทินเนี่ยพูดแบบนี้ นะครับ อืม ค่ะ
นี่ฮะการเปิดโรงพยาบาลบุษราคำ
รวมทั้งการหาพื้นที่ก่อสร้างโรงพยาบาลเพิ่ม

เพื่อลดการเจ็บป่วยรุนแรงและรักษาชีวิตคน
ไม่มีใครต้องเสียชีวิตที่บ้านเพราะการรอเตียงรักษานะครับ
นี่คือสิ่งที่นายอนุทินพูดไว้
ชาวเน็ตเอามาโพสต์คุณ
ชาวเน็ตนำคำพูดนี้มาโพสต์ประชดทำนองที่ว่า
นี่ไงล่ะไม่ต้องมีใครเสียชีวิตที่บ้านแล้วจริง
เพราะคนติดโควิดสิบเก้าจะเสียชีวิตกันนอกบ้าน
เช่นที่ริมถนนแทน
ซึ่งสะท้อนถึงจุดล้มเหลวของระบบสาธารณสุขไทย
โพสต์กันเยอะมากนะคุณนะ เนี่ยโพสต์กันเยอะมากมายเลยฮะในโลกโซเชียลนะครับ
ทีนี้ครับเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวของสสเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
แล้วก็เป็นโฆษกพักเก้าไกลด้วยก็คือนายนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์
เคลื่อนไหวแล้วก็พูดตรงเลยแหละนะฮะ
โดยบอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยไม่สามารถไปต่อได้แล้วจริงๆ
ทั้งระบบรองรับผู้ป่วยและควบคุมโรคแก้ไขกันวันต่อวันไม่มีแผนรองรับอะไรเลย
โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตริมถนนแต่ไม่มีใครกล้าเก็บศพ
ประชาชนตั้งคำถามเป็นเสียงเดียวกันว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
นี่ประโยคนี้ยังไม่เด็ดเท่ากับประโยคที่นายนัชชาพูดออกมานะครับ
บอกว่าเรายังคงเจอแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ทั้งที่รัฐมนตรีเคยรับปากว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
การที่มีผู้เสียชีวิตริมถนนหรือคาบ้านศพแล้วศพเล่า
แต่ละวันยังมีศพที่รอเผาจนล้นเมน
นี่คือภาพสะท้อนถึงสิ่งที่รัฐบาลควรทำแต่ไม่ทำ
ท้ายที่สุดที่นายนัชชาโคศกพักเก้าไกลพูดนะครับ
ก็คือผมในฐานะสอสอผมรับรู้ถึงปัญหาของประชาชน
ที่แจ้งความเดือดร้อนวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยราย
ถามจริงท่านไม่รู้เลยเหรอว่าน้ำตาประชาชน
กำลังแปลเปลี่ยนเป็นกองเพลิงสถานการณ์เหมือนยืนอยู่ปากเหว
คุณผู้ชมคือเรื่องของการที่มีคนเสียชีวิตที่บ้านเนี่ยนะคะ
อย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ทางแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์
ผู้ช่วยโฆษกสบคพูดชัดเลยนะคะบอกว่า
พอสบคนั่นก็หมายถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยแหละค่ะ
มีความเป็นห่วงประชาชนแล้วก็พูดเน้นย้ำกรณี
จะต้องไม่มีคนเสียชีวิตที่บ้าน
นี่คุณอาริยาผมเองทีมข่าวเองฟังอยู่นะ
คุณหมอพูดในนาทีที่ สิบแปดจุดสามศูนย์ เราจำได้เลย
ถูกต้องมาร์คเอาไว้ตรงนี้และอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังท่อนนี้พร้อมๆกันค่ะ
ในส่วนที่สำคัญที่ต้องเน้นย้ำกับพี่น้องประชาชน
ก็คือทางผอสบคนะคะก็ติดตามรับฟังข่าวสารข้อมูลนะคะ
แล้วก็เน้นย้ำว่า จะต้องไม่มีคนเสียชีวิตที่บ้าน
จากโรคโควิดนะคะ ดังนั้นเมื่อมีการเจ็บป่วย
ก็จะนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบให้เร็วที่สุด
ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความสะดวก
สามารถที่จะขยายจุดตรวจให้ครอบคลุม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเปรียบเสมือนเป็นคำมั่นสัญญา
และ หลังจาก นี้เรา จะต้องรอ ดูนะ ทางผอส บคนะคะก็
ว่าเหตุการณ์คนเสียชีวิตที่บ้าน จะเกิด ขึ้น อีกหรือเปล่า ข่าวสาร ข้อมูล นะคะ แล้วก็ ครับ
ส่วนเรื่องของกรณีการเก็บศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ไม่ว่าจะเสียชีวิตที่บ้านหรือเสียชีวิตกลางถนนข้างถนนก็ตาม
เมื่อวานเรารับทราบจากทางหน่วยงานต่าง
ที่เขาพยายามจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งกระทรวงต่างฝั่งสาธารณสุข
หรือว่าฝั่งตำรวจนะครับสนต่างสพต่าง

คือเมื่อวานมูลที่ป่อเต็กตึงเขาบอกว่าเขาเสียใจนะ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
มูลที่เองก่อนหน้านี้เหมือนขาดแคลนนะอุปกรณ์นะคุณ
รถเก็บศพ ชุดและอุปกรณ์
และคนที่มีความเชี่ยวชาญในการไปเก็บศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คือการจะไปเก็บศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย
มันมีขั้นตอนที่ละเอียดอ่อน ใช่ค่ะ

ต้องใช้คนที่มีความเชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ
และเหตุการณ์ของ สามถึงสี่ ศพในคืนวันก่อน
กลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ถูกมองว่าเอ๊ะทำไมเก็บศพช้าจัง
เมื่อวานนี้ทางมูลที่ปเต็กตึงเองเขาบอกว่า

ทีมเก็บศพผู้ติดเชื้อโควิดโดยเฉพาะ

เมื่อเช้าผมเลยไลน์ไปคุยกับทางด้านของปเต็กตึงเขา
เต็กตึงเขาให้คำตอบมาแบบนี้นะครับ
โดยผู้ควบคุมรถกู้ชีพมูลที่ป่อเต็กตึง
นายจิรัติกรบรรจงจิตนะฮะให้ข้อมูลกับผมบอกว่า
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มูลนิธิป่อเต็กตึง
จัดทีมเก็บศพชุดพิเศษ
ที่ทำหน้าที่ในการเก็บศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะเลยที่ผมเล่าให้ฟังไปเรียกว่าทีมสก๊อต
ที่ผ่านมานะครับมูลที่ของเรามีอยู่สองทีม
ทำงานกันไม่หลับไม่นอนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในพื้นที่กรุงเทพมนครเท่านั้นนะ

ก็ไม่ได้หลับได้นอนแล้วนะครับ
ซึ่งถ้าถามว่าก่อนหน้านั้นเพียงพอต่อการทำงานไหม

เพราะคนเสียชีวิตไม่เยอะนะคะวันหนึ่งประมาณหนึ่งศพสองศพแบบนี้
แต่หลังจากนั้นปัจจุบันนี้นะครับ
พบว่าสถานการณ์ในขณะนี้ผู้เสียชีวิตมากขึ้น
ทำให้ทางมูลิธิได้จัดตั้งทีมเฉพาะกิจหรือว่าทีมสก๊อต
เพิ่มจากสองทีมเป็นสี่ทีมเลยนะฮะ

รวมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งสิ้น สิบหก คน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทั้งนี้หากมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ
ทางทีมเองนะครับที่ตั้งไว้ในการดูแลประชาชน
ถ้าไม่ทันท่วงทีทางเจ้าหน้าที่ของมูลที่ป่อเต็กตึงทุกคน
ยินดีเป็นกำลังเสริมในการเก็บศพผู้เสียชีวิตจากโควิด
และเพิ่มความรวดเร็วในการทำงาน
ประชาชนสามารถประสานโดยตรงได้เลย
ที่สายด่วนป่อเต็กตึง หนึ่งสี่หนึ่งแปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขอบคุณมากทางมูลที่ปติ๊กตึง

เพราะว่าเมื่อวานข้อมูลที่ปเต็กตึงให้ก็คือบอกว่า
เดี๋ยวเราจะเพิ่มทีมสก๊อตให้มากยิ่งขึ้น
ผมเลยสงสัยมูลนิธิจะเพิ่มยังไง

นี่ฮะได้ชี้แจงออกมาแล้วนะครับ

ถึงขั้นตอนในการที่จะต้องไปตรวจพิสูจน์ศพเหล่านี้
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจ

นานาทีนี้มูลที่เขาบอกว่าตัดตอนได้ก็ตัด

ใช่ค่ะแต่ถึงแม้ว่าทางมูลนิธิมีการเพิ่มกำลังมาแล้ว
ดิฉันหวังใจนะว่าคงไม่ต้องทำงานแบบเต็มกำลัง
เพราะนั่นแปลว่าไม่อยากให้มีคนเสียชีวิตนะคะ